โอ้โหน้ำตกสวยงามมากเลยถ่ายมุมไหนก็สวยไปหมดเลย
รายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะเช้านี้หลายพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
ยังคงมีฝนตกนะคะแล้วก็ต้องเตือนกันว่าบ่ายค่ำจนถึงกลางดึกบางพื้นที่บางจังหวัดอาจจะต้องนอนหลับไปพร้อมกับฝนตกนี่แหละค่ะ
หลักๆปัจจัยที่เกิดฝนในช่วงนี้ก็คือมาจากร่องฝนนี่แหละค่ะร่องฝนก็คือหย่อมฝนสัญลักษณ์รูปตัว แอล อยู่ติดติดเรียงเรียงกันมันก็เลยกลายเป็นแนวร่องฝนซึ่งตอนนี้พาดผ่านตอนกลางของประเทศคือภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะคะ
ขณะที่ภาคใต้เองมีลมประจำฤดูคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงอยู่นะคะก็เลยทำให้ภาคใต้นั้นมีทั้งฝนแล้วก็คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
จะเห็นว่าช่วงนี้บางพื้นที่บางจังหวัดเป็นหย่อมๆอย่างเช่นตอนบนคือเชียงใหม่ตากแม่ฮ่องสอนนะคะก็จะมีกลุ่มฝนขึ้นอยู่ตามแนวขอบของประเทศไทยกับเมียนมารวมถึงภาคตะวันออกจันทบุรีระยองจันตราดเนี่ยนะคะก็ยังคงมีกลุ่มฝนปกคลุมอยู่นอกนั้นก็จะเป็นฝนตกกระจายแต่ถ้าหากจะให้เห็นพื้นที่ที่มีฝนตกต้องไปดูช่วงบ่ายค่ะเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่สะสมความร้อนความชื้นและลมนะคะฝนจะตกช่วง
ไปถึงค่ำแล้วก็กลางดึกค่ะช่วงสักสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนตอนกลางของประเทศแถบจังหวัดพิษณุโลกอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีคือตอนกลางอะค่ะก็ระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าหน่อยละกันนะคะส่วนภาคใต้คลื่นก็ไม่สูงมากแต่เรือเล็กงดออกจากฝั่งอีกสักวันละกันค่ะไปดูผลกระทบความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาฝนตกหลายพื้นที่นะคะอย่างเช่นที่ภาคตะวันออกค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะน้ำไหลท่วมบ้านเรือนแบบนี้เลยนะคะ นี่คือพื้น

มีน้ำไหลลงห้วยลำพอกจนเต็มฝายกั้นน้ำชาวบ้านในตำบลตรมภัยอำเภอศรีขอรภูมิพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะนำตาข่ายและแหมาดักปลาที่ไหลมาตามน้ำแบบนี้ชาวบ้านยิ้มกริ่มเลยค่ะบอกได้ปลาเป็นจำนวนมากมีทั้งปลาตะเพียนปลานวลจันทร์รวมถึงปลากดด้วยบางคนเอาไปขายบางคนเอาไปประกอบอาหารในครัวเรือนนะคะก็ถือว่าประหยัดรายจ่ายหารายได้ไปในคราวเดียวกันด้วยนะคะนี่แหละคุณผู้ชมพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอะไรจะเกิดขึ้นฝนฟ้าคะนองจะเป็นอย่างไร
ก็ตามเราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่เตือนกันอย่างนี้ค่ะเริ่มจะไปเที่ยวกันได้แล้วใช่ไหมคะบางคนคิดถึงต้นไม้สายน้ำทะเลอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมสังเกตให้ดีถ้าไปจะเที่ยวน้ำตกฟังเสียงหน่อยไหมคะโครมครามมาเสียงกิ่งไม้มาหรือว่าน้ำเปลี่ยนสีเนี่ยต้องระวังเขาขึ้นไปเตือนน้ำป่าไหลหลากดิฉันว่าสัญ
เดี๋ยวฉันถ่ายรูปอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวคงจะไปแล้วนะคะพรุ่งนี้มาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาว